ซ้ายธรรมดาของเจษฎาชูเดชหลบแบบเก๋าๆไม่ต้องลีลาเยอะแต่ว่า
ผลถึงประตูแต่สุดท้ายซัดชนเสาสนั่นกดหล่อเลย
บอลเซตขึ้นเกมสวยแล้วได้ยิงมีให้เห็นอีกแล้ว
คราวนี้ถึงทีของแคทเอฟซีบ้าง
โดยขึ้นบอลจากพานุพงศ์หินนอกต่อถึงสุธิพงศรีอ่อน
และจบที่นพดลโคกเพิ่มทรัพย์ดีทุกอย่างขาดแค่การได้ประตู
ดูการเลี้ยงต่อไม่รอแล้วนะของภูดิตธรรมรส
ที่จังหวะมันพอเหมาะพอเจาะหลบสี่แบบนี้พี่ขอเชิดชู
ปิดท้ายที่ลูกแก้ไขต้องยกให้เกียรติยศชแลมเขต
กับการเอาตัวรอดเป็นยอดดีแต่งบอลจนหาจังหวะยิงได้
แม้สุดท้ายจะออกแต่ชมบุรีอยากบอกเสียโว้ย